รถชนประสานงากันที่หน้าวัดที่จังหวัดสกลนคร
พระท่านก็ออกมาช่วยเพราะอยู่หน้าวัด

บอกแม่บอกแม่ที่เจ็บอยู่นะบอกว่า
เดี๋ยวจะช่วยเด็กจะพาไปโรงพยาบาล
จากนั้นแม่ก็สิ้นใจครับ
ครองลูกพาคุ้มครอง อุ้ย อุ้มอุ้มมาแม่อุ้มแม่ พี่จิ๊บอยู่ฟังนะ แม่ บค่ะค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี่
ก่อนเดี๋ยวเจี๊ยบเอาพี่ลุงพี่อุ้มไปก่อนโอ้ใจใจใจโทรแล้วค่ะโทรแล้วค่ะ โอ้โหคุณผู้ชม

โอ้โหนะฮะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานคุณผู้ชม
ชนประสานงาแบบนี้เลยนะครับ

ครับอยู่หน้าวัดพระบาทน้ำทิพย์
ที่อำเภอภูพาลจังหวัดสกลนคร
พระท่านฮะ พระท่านไปช่วยเหลือออกมาครับ

เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยอะ

เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ

หายใจน้อยแล้วหายใจน้อยแล้วอุ้มลูกอยู่ด้วย

เข้าไปเอาเด็กออกมาจากอ้อมกอดของแม่

จะช่วยเอาเด็กออกจากรถแม่พยักหน้าครับ

ได้รับบาดเจ็บติดอยู่นะฮะกู้ภัยก็
ปกรณ์อัดตัดถ่างมาเนี่ยครับเอาร่างออกมานะครับ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลเหมือนกันต่อมานะครับ

ลงเฟซบุ๊กนะครับเป็นเพจวัดพระบาทน้ำทิพย์นั่นแหละ
ที่ภูพาสกลนครเพื่อจะแชร์แชร์ให้ญาติของผู้ที่ประสบ
อุบัติเหตุได้รู้ชาวเน็ตก็มาช่วยกันแชร์ต่อแชร์ต่อ
นะครับนอกจากช่วยแชร์แล้วยังแสดงนะครับ
ความรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ขอให้ปลอดภัยนะลูกนะโอ้